ด้านพลเรือโทอารักษ์แก้วเอี่ยมนะคะผู้จัดการทีมเรือใบทีมชาติไทย
ก็พอใจผลงานของนักแล่นเรือใบของไทยสองวันที่ผ่านมา
ในการแข่งขันเรือใบเยาวชนชิงแชมป์เอเชีย สองพัน
โดยหลังจากผ่านไปครึ่งทางนะคะทีมไทยก็ทำผลงานอยู่แถวหน้า
แล้วก็มีลุ้นที่จะคว้ารางวัลด้วยค่ะ
โดยผลงานของนักกีฬาไทยในสองวันที่ผ่านมา

ในประเภท สี่สองศูนย์ หญิงค่ะ
สุธิดาภูลพัฒน์ก็จับคู่กับกัญญาพรเบื้องบน
นำเป็นอันดับที่หนึ่งนะคะ สองวันเสียไป สิบห้า คะแนนค่ะ
ส่วนประเภทชายนะคะสุทนแย้มพินิษฐ์
กับนพพลบุญเชิดนำเป็นอันดับที่หนึ่งเหมือนกันค่ะ

โรมานิกขึ้นเป็นอันดับที่สองค่ะ สองวันเสียไป ยี่สิบห้า คะแนน
ส่วนเรเดียลหญิงนะคะกมลชนกหานกล้า
ขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่งแล้วนะคะ สองวันเสียไป เจ็ดสิบสาม คะแนน
ส่วนเจนิสราโรมานิกค่ะหล่นไปอยู่อันดับที่สอง
วันเสียไปเจ็ดสิบสามคะแนน
มาดูประเภทออฟติมิสชายกันบ้างนะคะ พันวาบุญนาคทำเวลาดีที่สุดของไทยค่ะ
ตอนนี้อันดับที่ห้านะคะ สองวันเสียไป สามสิบแปด คะแนน
ส่วนประเภทออปติมิสหญิงค่ะ ปาลิกาพูนพัฒน์ดีที่สุดในฝ่ายหญิงนะคะ
ขึ้นมาอยู่อันดับที่สาม เสียไป หนึ่งร้อยสอง คะแนนค่ะ
มาปิดท้ายกันที่แกรี่จ็อบสันนะคะรองประธานสหพันธ์เรือใบนานาชาติ
แล้วก็เป็นอดีตนักแล่นเรือใบระดับโลกชาวสหรัฐอเมริกาค่ะ
มาเปิดคลินิกการสอนแล่นเรือใบออฟติมิสขั้นพื้นฐานอย่างถูกวิธีให้กับเด็กๆนะคะ
ซึ่งก็เปิดสอนที่บริเวณชายหาดสโมสรราชวรุณเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีค่ะ
โดยแกรี่ จับสันก็บอกว่ารู้สึกดีใจนะคะ
ที่ได้มีโอกาสนำเอาความรู้เกี่ยวกับการแล่นเรือใบมาถ่ายทอดให้กับเด็กไทย
เพื่อที่จะพัฒนาต่อยอดสู่อนาคต
แล้วก็รู้สึกได้ถึงความสุขที่เด็กได้รับจากกีฬาชนิดนี้
นับว่าเป็นโครงการดีๆค่ะที่สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยจัดขึ้นค่ะ